แล้วก็ดันเกิดเหตุที่ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ตลุดจนในที่สุดเนี่ยถึงขั้นต้องมัดตัวชายคนนี้ไว้กับเบาะเก้าอี้ผู้โดยสารค่ะ

ยังกรุงโซลเกาหลีใต้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
จู่ๆเนี่ยผู้โดยสารคนหนึ่งก็เกิดคุ้มคลั่งตะโกนถมน้ำลาย
พนักงานต้องนำเชือกมาวัดตัวไว้ขึงกับเก้าอี้อย่างที่เห็นนะคะ
เรื่องนี้เป็นที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน
เล่าถึงเหตุการณ์ขณะช่วยจับกลุ่มชายหนุ่ม
ขณะโดยสารมาพร้อมกับภรรยาบนเที่ยวบินนี้
บอกว่าผู้โดยสารชายที่นั่งอยู่แถวหน้าของเธอ
จนสามีและผู้โดยสารคนอื่นต้องเข้ามาช่วยกันจับตัวเอาไว้นะคะ
ซึ่งระหว่างการเดินทางที่นานถึงสี่ชั่วโมง
บอกว่ารู้สึกแย่มากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พนักงานบนเครื่องก็ไม่มีใครทราบวิธีใช้ปืนไฟฟ้า

ก็เห็นตรงกันว่าพนักงานต้อนรับบนเที่ยวบินนี้
ขาดการฝึกฝนแล้วก็ทักษะในการควบคุมสถานการณ์อย่างสิ้นเชิง
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นทั้งวิจารณ์ถึงการทำงานของสายการบิน
แต่ว่าบางส่วนนะคะก็รู้สึกเห็นใจพนักงาน
ต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าพนักงานเป็นผู้หญิงหมดเลยทุกคนเลย

คือบางลำก็จะมีผู้ชายพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินผู้ชาย
แต่ว่า ลำนี้มีแต่ผู้หญิงล้วน เป็นสจวต